แล้วคุณผู้ชมครับใครนะฮะที่ฝากร้านกับเรา
เพราะว่าเราน่ะร่วมกับคุณผู้ชมฮะ
ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีกิจการร้านอาหารมาฝากร้านกับเรากันได้
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

มาเลยค่ะใครที่คิดถึงทะเลอยากกินอาหารทะเล
ต้องร้านนี้เลยร้านฟองคลื่นคาเฟ่ทะเลกับ
อยู่ที่ตะกัวป่าจังหวัดพังงาคุณ
โอ้โหบอกเลยว่าเขาจัดเมนูเด็ดพร้อมเสิร์ฟถึงบ้าน
มีทั้งปลาปลาอะไรก็ไม่รู้ทอดเนี่ยพริกสดเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ปลาตาจงทอดพริกสดเหรอโอ้โหไม่เคยกินจริงคุณ

ปูดำผัดพริกไทยปูสดจากธรรมชาติ
ชาวบ้านเขาหามาในพื้นที่เลย
ส้มตำทะเลก็มีจัดจ้านแซ่บนัวนะคะ
ส่วนเมนูเครื่องดื่มก็เลิศไม่ซ้ำใคร
แล้วถ้าอยากจะให้เราช่วยฝากร้าน
เอาล่ะพวกเราพร้อมจะช่วยโปรโมทรีวิวสินค้าแบบฟรี
โครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน